ดีของเรื่องสุขภาพค่ะ
เพราะว่าองค์คมนตรีนะคะได้เปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสา
เฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติครั้งที่สี่
ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองค์คมนตรี
เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสา
เฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาถ
ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
งานนี้มีประชาชนเดินทางเข้ามารับการรักษากว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะ
สำหรับโครงการหน่วยแพทย์อาสา
เฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ค่ะ
จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วนะคะ
โดยนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์
สำหรับผู้บริหารระดับสูงแพทยสภาสถาบันพระปกเกล้า

ก็เป็นการจัดหน่วยแพทย์ขนาดใหญ่ระดับประเทศ
ก็จะมีทีมแพทย์เฉพาะทางจากส่วนกลางทั้งภาครัฐและก็เอกชน
เครือข่ายระบบสาธารณสุขในพื้นที่เป็นแกนหลัก
ในการดำเนินงานทั้งด้านสถานที่บุคลากร
และการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งถือว่าเป็นโครงการแรกและโครงการเดียวของประเทศไทยนะคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ที่ห่างไกล
มีโอกาสได้รับการตรวจรักษาจากอาจารย์แพทย์
มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจำนวน ยี่สิบเอ็ด คลินิกนะคะ
ทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์อาสากว่า ห้าร้อย คน
ก็มาร่วมงานกันซึ่งก็มีเป้าหมาย
เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยที่ต้องรอคิวเข้ารับการรักษา
เข้ารับการผ่าตัดในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

ก็ให้ได้รับบริการที่รวดเร็วขึ้นนะคะ
โดยดำเนินการล่วงหน้ากว่าสองเดือน
ตั้งเป้าหมายรักษาประชาชนไม่น้อยกว่า แปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รายค่ะ
พอรักษาจาก ยี่สิบเอ็ด คลินิกพิเศษนี้แล้วนะคะ
ทางโรงพยาบาลต่างๆก็จะรับช่วงต่อ ค่ะ ครับ